จะไม่เข้าถึงแขนของบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้า
มันจะไปตกอยู่ที่แขนของบรรดายาด

กลายเป็นประเด็นนะเป็นข้อคอรหา
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยสสจก็เต้นเลยนะ
ว่าให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีนี้
เรามีหลายที่ใช่ไหมเราไปที่โคราชกันก่อนนครศรี

ที่นี่เนี่ยมันมีเรื่องของการโพสต์เรื่องของการแชร์
เขาเอาเอกสารเป็นรายชื่อของคนที่ได้ฉีดไฟเซอร์
ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติที่นครราชศรีมาเนี่ยเอามาแชร์ ครับ

ข้อความที่ว่าเขียนเอาไว้บอกว่ากรณีวัคซีนไฟเซอร์
พบว่าภรรยาผอโรงพยาบาล
แล้วก็สามีหัวหน้าฝ่ายเพศรัชกรรม
สิทธิ์ฉีดวัคซีนทั้งที่ไม่ได้เป็นบุคลากรด่านหน้าอะไร
คนในโรงพยาบาลก็ไม่กล้าพูดอะไร
เพราะเป็นครอบครัวของผู้บังคับบัญชา

เมียผอโรงพยาบาลก็ได้ฉีดทั้งที่ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล สามีของหัวหน้าฝ่ายอีกคนนึง ใช่ค่ะ

แล้วก็บอกว่าวัคซีนหล่นหายตามทางก็คนในนี่แหละ
โพสต์แบบนี้เนี่ยนะคะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เราก็ต้องการทราบว่าสุดท้ายข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมาอย่างที่บอกว่า
สสจจังหวัดเนี่ยก็เต้นเลยก็มาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วให้สอบสวนข้อได้จริง
กับนายแพทย์แชมป์สุทธิศรีสิน
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยปัญหาที่ร้องเรียนมาขณะนี้เนี่ย
มันก็คือเรื่องของการนำไปฉีดให้กับบุคคล
ที่ทำงานอยู่ในคลินิกเอกชนสามคน
สองในสามเนี่ยเป็นเมียผอโรงพยาบาล
แล้วก็เป็นสามีหัวหน้ากลุ่มเพศรัชกรรม
ทีนี้มันก็เลยเกิดข้อคอรหาค่ะว่ามันไม่เหมาะสม
เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าไฟเซอร์ล็อตแรกเนี่ย
จะต้องเน้นฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าจริง
กลุ่มคนที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จริงๆ
ทีนี้ทางสสจก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อได้จริงว่า
มันจำเป็นอะไรที่ต้องไปฉีดให้กับเมียพอ
ฉีดให้กับสามีหัวหน้าฝ่ายแล้วถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับบุคลากรด่านหน้า
แน่นอนค่ะต้องดำเนินการเอาผิดทางวินัยกับทางผอโรงพยาบาล
ตรงนี้ขอเวลาตรวจสอบก่อนคือจะเร่งตรวจสอบให้รู้ผลในสามวัน
คือภายในวันพระฤหัสบดีนี้จะต้องรู้ผลนะ
คือในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็มีการชี้แจงออกมานะบอกว่าที่โคราชนะโดยเฉพาะของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
คือได้วัคซีนไฟเซอร์มากี่โดสกี่โดสนะครับ คือเขาบอกว่าได้มาสำหรับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน
ซึ่งก็แบ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ค่ะ
ส่วนอีกสามคนที่ได้ก็อย่างที่บอกไปนะฮะเป็นคนนอกไงคุณ
เนี่ยเลยกลายเป็นประเด็นนะครับที่ทางสสจจังหวัดเนี่ยต้องออกมาตรวจสอบนะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่าแพทย์ด่านหน้าบุคลากรของ นครราชศรีมา
ทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตามที่เสนอไปทุกรายจริงๆนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนอกจากที่นครราชศรีมาแล้ว
ไปที่โคราชขออภัยไปที่นครศรีธรรมราช
กรณีของนครศรีธรรมราชมันก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
เพราะว่ามีคลิปจากกล้องวงจรปิดเห็นว่ามีคุณหมอผู้หญิงคนนึงเนี่ย
พาญาติมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับก็คือพาพี่สาวมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์
และเตรียมที่จะพาแม่กับญาติคนอื่นมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์อีกนะครับ
ทีนี้พอเป็นประเด็นขึ้นมา แพทย์หญิงคนนี้ก็ยื่นหนังสือลาออกแล้ว
เมื่อวานนี้ สิบหก สิงหาคมนะครับแต่ทีนี้ถามว่าทางผู้ว่าราชการ
จังหวัดนครศรีธรรมราชทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำอย่างไรต่อ เขาบอกว่าเรื่องนี้แม้จะยื่นหนังสือลาออก
ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ตามแต่ทีนี้ครับ
ยังคงมีความจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
เพราะมันมีหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดช่วงบ่าย๓
ขออภัยช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม สิงหาคม

แพทย์หญิงระดับปฏิบัติการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนำครอบครัวมารับการฉีดไฟเซอร์สองคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราตรวจสอบพบว่าอะไรฮะ
ก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะคือวันนั้นเนี่ยมันมีการเบิกจ่ายไฟเซอร์เนี่ยสิบเอ็ด ขวด
แล้วก็มีคนรับวัคซีนเป็นบุคลากรด่านหน้าในพื้นที่หกสิบหกคน
ดังนั้นไฟเซอร์หนึ่งขวดเนี่ยจะฉีดได้หกโดสหรือว่าหกคน
ทีนี้มันจะมีวัคซีนในขวดนะคะคุณผู้ชมเหลือค้างอีกเล็กน้อย
ทีนี้จริงเขามีคำสั่งนะว่าไอ้ที่มันเหลืออยู่นั้นให้ทิ้ง
อย่างที่เรารู้กันว่าไฟเซอร์มันไม่ได้ฉีดเพียว
มันจะต้องมีการเอามาผสมกับน้ำเกลือก่อน
แต่ทีนี้พอมันมีวัคซีนเหลืออยู่ในขวดน่ะ
เขาก็เอาเข็มดูดขึ้นมาแล้วก็ให้พี่สาวของแพทย์หญิงฉีด
มันเป็นส่วนที่มันเหลือค้างอยู่ในขวด
เอาเป็นว่าเมื่อวานนะผมฟังจากทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยนะ
พูดออกมาจากปากเลยนะบอกว่าพี่สาวของแพทย์หญิงคนนี้ได้รับวัคซีนไฟเซอร์
มันเป็นโดสที่เจ็ดในขวดที่แบ่งได้หกโดส
คุณเข้าใจป่ะ ขวดไฟเซอร์ปกติเนี่ยแบ่งได้หกโดสตามมาตรฐานนะ เข้าใจ
แต่ทีนี้ในขวดมันเหลือก้นขวด เหลือเพียงพออีกโดสหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นโดสที่เจ็ด
โดสที่เจ็ดเนี่ย ทางแพทย์หญิงก็เลยขอให้มีการฉีดให้กับพี่สาว
อ่าเนี่ยทางสสจจังหวัดพูดออกมาแบบนี้
อันนี้คือกรณีพี่สาวส่วนกรณีแม่เนี่ยนะคะแม่ของแพทย์หญิงเจ้าหน้าที่
วัคซีนจากขวดมาฉีดให้มันไม่ใช่ส่วนที่เหลือเหมือนกับพี่สาวไงคะ
แล้วก็ไม่ได้มีใบเซ็นยินยอมรับวัคซีนไม่ได้มีการคีย์ข้อมูลเข้าระบบ
แต่สามารถตรวจสอบได้ว่าได้รับวัคซีนในขวดที่สอง
แต่ไม่ทราบลำดับโดสซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ตัวแพทย์หญิงคนนี้ก็นั่งกำกับอยู่ด้วย
ทีนี้สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะคะตั้งคณะกรรมการให้สอบสวน
ตามขั้นตอนของทางราชการแล้วด้วยอันนี้คือกรณีที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ นะครับ
อันนี้ก็ต้องเช็คข่าวให้ดีนะครับเพราะว่าทางแพทย์หญิง
แล้วก็ข้อมูลจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
บอกว่ามีการฉีดโดสที่เจ็ดให้กับพี่สาวของแพทย์หญิงคนนั้นคนเดียว อย่างเดียว
แม่ไม่ได้ฉีด เออนะฮะแต่ถ้าตรวจสอบว่าแม่ได้ฉีดอีกเนี่ยมันก็เป็นประเด็นอีก ใช่